ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ชายภูมินะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
ค่ะอ่าเพื่อนก็บอกว่าไม่ไหวแล้วขอไปนอนก่อนนะ
ตอนไปนอนเนี่ยได้ยินเสียงกระจกนะครับเหมือนกับกระจกแตกอะไรพวกนี้นะ
อ่าพอมาดูอีกทีหนึ่งก็อ้าวเพื่อนที่ดื่มเหล้าด้วยกัน
เป็นศพนะนอนอยู่บนเปรย์นะครับสภาพถูกเศษกระจก
บาดคอจนเสียชีวิตนะครับอ่าก็เลยแจ้งตำรวจสพบ้านค่าย
ให้มาตรวจสอบนะครับอ่าผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุชินศรีเถาะ
อายุยี่สิบเก้าปีบ้านอยู่ที่หมู่บ้านกุฎเวียน
มีคมยาวสิบเซนติเมตรบาดลึกลงไปถึงหลอดเลือดใหญ่
เป็นกระจกที่ด้านในมีลำโพงตั้งอยู่นะครับอยู่ในตู้นะครับมีคราบเลือดตรงจุดนั้นอยู่นะครับ
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่ารื้อค้นขโมยทรัพย์สินอะไร
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คือเพื่อนของผู้ตายนะฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสุชินนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเขาบนแคร่
เพื่อนเขาชื่อนายคาวีอายุสามสิบนะครับ
ตั้งแต่บ่ายโมงเมื่อวานนี้พอตกเย็นนายคาวีไม่ไหวนะฮะเมาขอไปนอนก่อน
นายสุชินผู้ตายก็ยังนั่งดื่มอยู่ นอนฟังเพลงอยู่ที่เปรย์หน้าบ้าน
ขณะที่นายคาวีกำลังจะนอนนะครับบอกว่าได้ยินเสียงกระจกแตก
แต่ไม่ได้เอกใจอะไรจนมีคนมาบอกว่านายสุชินนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ในเปรย์
นี่ฮะ เขาก็มาดูก็พบว่าถูกของมีคมปาดคอจนเสียชีวิตนะครับ
ตรวจสอบที่ลำคอด้านขวามีบาดแผลจากของมีคมบาดเข้าเส้นเลือดใหญ่ความยาวประมาณสิบเซนติเมตร
มีบาดแผลที่ศีรษะด้วยสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงก่อนจะมีคนมาพบศพ

ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเดินทางจากบ้านที่ตำบลบ้านเหลื่อม
เอาบัตรประชาชนที่ลืมไว้ในบ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
พอไปถึงเนี่ยนายสุชินผู้ตายซึ่งเป็นแฟนเก่าอะนะก็ใช้ให้ไปซื้อเหล้าขาว
ก็เลยขอตัวกลับบ้านแล้วก็จะกลับมาเอาบัตรประชาชนใหม่ในตอนเย็น
พอรู้ข่าวว่านายสุชินนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านก็ตกใจมากนะคะ
นัดเขาจะบอกเขาเอกสารมาให้แล้วแต่หนูหนูออกจากนู่นมา
มาถึงนี่เที่ยงสี่สิบแล้วตอนนี้หนูก็กลับบ้านบ่ายสองหกนาที
เราเราเป็นแฟนกับผู้ตายใช่ไหม ใช่ค่ะก็เลิกกันแล้วค่ะ
ตอนตอนที่นั้นเราเขาทำอะไรอยู่ เขาก็นั่งกินเหล้าแล้วเขานอนอย่างนั้นแหละค่ะ
เออแล้วตอนนั้นเปิดเพลงไหม แล้วตอนตอนที่พบศพนี้ปิดเพลงหรือเปิดเพลง เปิดค่ะ
ก็ไม่รู้ค่ะ แต่ได้ทะเลาะกับใครไหม ก็อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ยังยังไม่รู้ว่าทะเลาะใครหรือว่าเป็นอะไร
ตอนนั้นก่อนก่อนที่เราจะกลับไปนั้นเขาเมาไหม เมาเมามาก เมาค่ะ ค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพบ้านค่ายบอกว่ายังบอกไม่ได้นะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
จะเป็นเหตุฆาตกรรมหรือล้มใส่ตู้กระจกกระจกบาดคอเสียชีวิตอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ก็ส่งศพไปชนะสูตรค่ะที่โรงพยาบาลชายภูมิเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ